ผมยังยืนยันว่าถ้าการเลือกตั้งไม่เป็นธรรม
เลือกตั้งแล้วไม่มีทางที่การเมืองจะราบรื่น
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่ไม่ชอบทำ
พักการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งด้วยการโกงเลือกตั้ง
ไม่มีทางจะบริหารประเทศได้ราบรื่น
แต่ว่าวันนี้มีข่าวดีครับ
ข่าวดีจากท่าทีของผู้นำเหล่าทัพ

เรื่องที่หนึ่งเริ่มที่กองทัพบก
มีหัวข่าวว่าบิ๊กบี้สั่งกลางวงประชุมผู้พัน
ย้ำกองทัพบกต้องวางตัวเป็นกลางออกกฎเหล็กห้าทำห้าไม่
นี่ บิ๊กบี้ก็คือพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก
แนวทางปฏิบัติห้าทำห้าไม่คืออะไร

ทำคือเรื่องที่ควรจะทำหรือควรปฏิบัติ
ข้อหนึ่ง กำลังพลต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้เป็นตัวอย่างของประชาชนทั่วไป
นี่รณรงค์ให้กำลังพลไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

ข้อสองนอกจากตัวเองต้องไปใช้สิทธิ์แล้ว
ต้องให้คำแนะนำชักชวนบุคคลในครอบครัวญาติมิตรให้ออกไปใช้สิทธิ์ด้วย
ข้อสาม ให้ทุกหน่วยส่งเสริมอำนวยความสะดวกกำลังพลและครอบครัว
ไปร่วมฟังการหาเสียงของพรรคการเมือง ที่อาจจะไปเปิดการปราศัยหาเสียงในค่ายทหาร
ข้อที่สี่ ให้กำลังพลใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้ในหน่วยเลือกตั้งที่ตัวเอง
ไปช่วยงานสนับสนุนการเลือกตั้งอยู่ เพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์ แล้วข้อห้า ใคร
คล้ายกัน ก็คือกำลังพลที่ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย
แล้วกลับไปลงคะแนนไม่ได้เนี่ย
ให้ผู้บังคับบัญชาประสานกรกตเพื่อให้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้
นี่คือห้าธรรมหรือแนวทางปฏิบัติห้าข้อ
ที่กำลังพลของทบต้องนำไปปฏิบัติตาม
ทีนี้ห้าไม่คืออะไร
ไม่หรือสิ่งที่ไม่ควรทำหนึ่ง
ไม่ควรจัดการฝึกอบรมหรือประชุมสัมมนาในช่วงสิบวันก่อนเลือกตั้ง
อันนี้ก็เกรงว่าถ้าจัดอบรมสัมมนาก็อาจจะมีรายการแฝง
พักการเมืองเข้าไปหาเสียงไปเป็นวิทยากรอะไรต่ออะไรต่างได้
ฉะนั้นไม่ให้ทำไม่ควรทำ
ไม่ควรให้กำลังพลของทบเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
หรือเจ้าหน้าที่นับคะแนนโดยเด็ดขาด
นี่คำสั่งจากพบทบ.

ไม่ควรใช้ยานพานะในการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้สมัครโดยเด็ดขาด
อันนี้หมายถึงว่ารถของกองทัพของค่ายทหารอย่าไปทำ
ไม่ควรใช้พื้นที่ของหน่วยเป็นสถานที่เลือกตั้งหรือเก็บหีบเลือกตั้ง

ห้ามมิให้กำลังพลของกองทัพเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
แล้วเป็นเจ้าหน้าที่นับคะแนน
โดยเด็ดขาดนี่ขีดเส้นใต้ว่าโดยเด็ดขาด
นี่คือ ห้าข้อห้าทำและห้าไม่ของพบทบ.
พลตำรวจพลเอกนโรงพันธ์จิตแก้วแท้
ผมทำข่าวมายาวนานไม่เคยเห็นพบทบคนไหน
แสดงเจตนารมณ์ต่อการวางตัวเป็นกลางของทหารบกแบบนี้มาก่อน
อันนี้ต้องชื่นชมท่านว่าสิ่งที่ท่านประกาศิ
ออกมาห้าทำห้าไม่เนี่ยมันแสดงถึงความเป็นกลางทางการเมือง
ที่ท่านไม่อยากให้ทหารเข้าไปฝักฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แล้วมันไม่ใช่เฉพาะกองทัพบกหรอกครับ
วันนี้ก็มีข่าวมาจากกองทัพอากาศ
ข่าวว่าผบทอสั่งกำลังพล ให้วางตัวเป็นกลางเหมือนกันครับ
พบทอคือพลอากาศเอกอลงกร วรรณรส
เนื้อหาก็ใกล้เคียงกันครับ
แต่ว่าแม่นักข่าวถามประโยคนี้
ถามว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทธิ์
ต่างก็เป็นผู้บังคับบัญชาและลงเลือกตั้งกันทั้งคู่
ทางกองทัพอากาศจะวางตัวเป็นกลางอย่างไร

บอกว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะใช้ดุลพินิษฐ์ในการตัดสิน
การเลือกตั้งแล้วเชื่อว่าสมัยนี้ ทหารสั่งไม่ได้
เพราะมันผิดกฎหมายเลือกตั้งนั่นฉะนั้นถ้าดูนอกจากกองทัพบก
กองทัพอากาศแล้วเชื่อว่า กองทัพเรือ
ก็น่าที่จะประกาศแสดงเจตนารมณ์ตามมา ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
ให้ความสำคัญก็เพราะว่าภาพจำของคนไทยที่ผ่านมา
เวลามีการเลือกตั้งก็คือทุกครั้งจะเห็นภาพ
ทหารในหน่วยในค่าย ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนแบบที่หนังสือพิมพ์
เขาใช้คำว่าตบเท้าคือเข้าแถวยาว
เข้าหน้าครูหาเข้าคิวแล้วผลการเลือกตั้ง
ในหน่วยเลือกตั้งที่ทหารไปใช้สิทธิ์ ก็จะปรากฏออกมาให้เห็นว่า
ทหารที่ตบเท้าลงคะแนนนั้นเนี่ย ลงคะแนน แบบได้รับคำสั่งมา
คือเบอร์หนึ่งเบอร์ใดได้คะแนนก็โดดไปเลยได้เป็นกรอบเป็นกรรม
แปลว่าลงคะแนนเหมือนกันแปลว่าได้รับคำสั่งมา
ภาพจำแบบนี้ นักการเมือง พักการเมืองทั้งหลาย
ได้แต่ทำใจครับ ที่ทำได้ก็คือพยายามคัดหาผู้สมัคร
ที่มีความเชื่อมโยงผูกพันกับทหาร เช่นเป็นอดีตนายทหาร
ชั้นผู้ใหญ่ เป็นคนที่เชื่อมโยง มีสัมพันธ์อันดีกับผู้บังคับบัญชาของทหาร
ไม่งั้นแพ้หมด
ในอดีตหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปราโมทเนี่ย เป็นนายกอยู่
แล้วก็ยุบสภาเพราะสถานการณ์มันไปต่อไม่ได้
ยุบสภาแล้วหม่อมคึกฤทธิ์ก็ลงสมัคร
ลงสมัครเขตไหนรู้ไหมฮะเขตดูสิต เขตทหารเลย
ขนาดมอมคึกฤทธิ์ที่ว่าแน่ ยังแพ้เลือกตั้งเลยครับ
แพ้คุณสมัครศูนย์ธรเวศซึ่งเป็นที่นิยมชมชอบของทหาร
เพราะว่าแนวทางการเมืองขวาจัด ภาพพจน์ภาพลักษณ์ของทหารหน่วย
ทั้งทหารหม่นหมองมาตลอดกับเรื่องเหล่านี้
ฉะนั้นการประกาศจุดยืนของกองทัพคราวนี้ ควรจะได้รับการยกย่อง
ว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของทหารดูดีขึ้น แล้วจะเป็นคำสั่งที่ถูกที่ถูกเวลาด้วย
เพราะจะได้ขจัดความกังวลความอิหลักอิเหลือของนายทหารที่กำลังเจอกันอยู่
เพราะว่าการเลือกตั้งคราวนี้ อดีตผู้บังคับบัญชาเขาทั้งสองคน
สู้กันเอง บิ๊กตู ก็เคยเป็นผู้นำกองทัพ
แล้วตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่
ตอนนี้ท่านก็มานำทัพรวมไทยสร้างชาติหวังจะกลับมาเป็นนายกอีกรอบหนึ่ง
ป้อม บิ๊กป้อมก็เคยเป็นพบทบ.
เคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นที่เกรงอกเกรงใจของนายทหาร
ที่ยังรับราชการอยู่ แล้วก็มานำทัพพักพลังประชารัฐสู้กัน
แล้วทหารจะช่วยใคร เพราะทหารระดับผู้บังคับบัญชา
ก็จะต้องเจอสภาพที่อีหลักอีเหลืออย่างที่ว่า ฉะนั้นพอมีคำสั่งนี้ออกมา
ผมว่านายทหารเหล่านั้นหายใจโล่งจมูกครับ
อ้างอย่างเดียวว่า คำสั่งพบทบ ห้ามยุ่ง ห้ามฝักใฝ่
ให้มีความเป็นกลาง คำสั่งผบทอก็เหมือนกัน
และผมคิดว่าคำสั่งของพบทรคือผู้บัญชาการทหารเรือ
ก็ตามมา นี่ถือว่าเป็นข่าวดีครับ ก็นำมาขีดเส้นใต้
เพื่อจะจะชื่นชมว่าทั้งพบทบและทั้งพบทอ.
สองกองทัพกองทัพบก กองทัพอากาศ ทำให้บรรยากาศการเลือกตั้ง
โดยเฉพาะคะแนนจากค่ายทหารเนี่ย น่าจะเป็นคะแนนที่บริสุทธิ์ยุติธรรมมากขึ้น
พักการเมืองทั้งหลายก็น่าจะสบายใจขึ้น ก็ขอแสดงความชื่นชม
กับผู้บัญชาการทหารบก กับผู้บัญชาการทหารอากาศ
มาถูกที่ถูกเวลาเลยครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ